ยังมีเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับชีวิต
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านฝันที่เป็นจริง

คุณผู้ชมค่ะปังไม่ไหวจริง

อยากจะมีบ้านริมทะเลไง
ไปเจอหลังที่ถูกใจคุณผู้ชมทำเลดีด้วย
ใกล้หาดจอมเทียนพัทยาเป็นไง

เท่าไหร่รู้ไหมบ้านริมทะเลแบบนี้

เงียบไปเลยสิบล้านยี่สิบสองล้าน

น้องเพิ่งเอาเงินสดไปวางมัดจำประมาณสี่ล้านห้าแสนคุณผู้ชม
ลำไยบอกว่านอกจากจะเป็นการทำตามความฝันแล้ว
ถือว่าเป็นการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ไปในตัวอีกด้วย

เหมือนเราทำงานหนักมาตลอดเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนอยากจะคือมีความคิดกับที่บ้านว่าอยากจะแบบไปพักผ่อนกันไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทะเลอะไรสบายๆชิลๆคิดว่ามันเป็นมันเป็นทำเลที่ดีอะค่ะ
มันอยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนแบบห่างกันแค่เจ็ดร้อยเมตร
ก็เหมือนเราคิดไปถึงอนาคตข้างหน้าว่า ถ้าเรา มันเป็นการลงทุนไว้ด้วยค่ะ ลงทุนไว้เผื่ออนาคตข้างหน้า อีกปีสองปีหรือห้าปีสิบปีราคามันต้องขึ้นอยู่แล้ว ถ้าสถานการณ์มันกลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารัก เนาะ เออทั้ง ครอบครัวเลย ดีใจกับ น้องนะ เพราะรู้ว่า

แรงให้ครอบครัวทุกอย่าง อยากไปเยี่ยมบ้านเลยอะวัยรุ่นภู
วิลล่าปะล่ะ คุณผู้ชมแล้วมีโอกาสได้เมาส์มอยกับน้องลำไยครั้งนี้อัปเดต
กันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนาะข่าวดีเริ่มกลับมา งานการได้เริ่มจัดกันบ้างแล้วน้อง
มีไว้เผื่อข้างหน้าอีกปี๒ปีหรือ๕ปี๑๐ปี
ขายิ้มปากฉีกจะถึงหูแล้วค่ะเพราะว่าอะไรงานกลับ

มาได้ไกลขนาดนี้เป็นเพราะว่าเพลงผู้สาวขาเลาะไง
เออนะฮะจอมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา
ปีนี้ครบห้าปีแล้วคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้นะคะแล้วก็ยอดวิว
ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบสาม ล้านวิว อันนี้วิวแจ้งเกิดเลยนะคุณผู้ชมนะ ทำให้น้องลำไย
เป็นที่รู้จักของแฟนมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ

แล้วก็ซื้อบัตรมาดูเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์เข้ามาได้ทำหลากหลายอย่างในวงการด้วยค่ะ
ตอนนี้งานเริ่มกลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ก็ทยอยมีมาเรื่อยค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องเวียเริ่มเล่นคอนเสิร์ตได้แล้วนะ
สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะว่าตารางงานน้องเมย์วันนี้ไปที่ไหน
ที่เพจลำไยไหทองคำนะคะ ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าด้านหลังนะคะ
อยากจะจ้างน้องลำไยก็เช็คดูตารางงานน้องได้นะครับ
เพราะว่าคิวเนี่ยยาวไปถึงปีหน้าแต่ถามว่ายังมีว่างอยู่ไหมก็พอมี
กับเขา มันม่วนจังเลยอะอยากเต้นแล้วอะอยากเต้นแล้วเรือ
เมื่อกี้ใช่ป่ะยี่สิบสองล้านใช่ไหม

หมายถึงเพลง อ๋อ ยี่สิบสองล้านบ้านเขา
คนละเรื่องจะโยงไป จะโยงไปเรื่อง
ห้าปีเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด